กวนกีฬาวันนี้จะพาไปป่วนสนามกันที่ราชมังคลากีฬาสถาน

ษาความปลอดภัยที่ใครๆก็ต้องอมยิ้ม
แล้วไปทำความรู้จักกับกีฬาเอ็กซ์ตรีมสุดแปลก
แบบที่ทุกคนต้องอึ้งโอ้โหว่าเฮ้ยมันมีจริงๆเหรอเนี่ย
พร้อมกลับไปพบกับแขกรับเชิญ
ซึ่งเป็นสุดยอดนักกีฬาเอ็กซ์ตรีมมากความสามารถ
นั่นก็คืออนันต์อันวา
เตรียมขากันไกลกันให้พร้อม
แล้วไปสนุกกับสามพิธีกรสุดสนกันได้เลย

รับเข้าสู่รายการที่ยิ้มเฮฮามากสุดเลย
โมงครึ่งทุกวันเสาร์เจอเราสามคนแบบนี้
นี่คือรายการกวนกีฬา

ขำกระจายสไตล์เมาส์มันกวนแล้วก็ชวนอมยิ้ม
วันนี้เรามาสนุกกันเลยดีกว่า

พี่ถนัดเกมกีฬาเกี่ยวกับใช้ใช้

การแข่งขันกีฬาหลากหลายชนิดหลากหลายประเภท
ความปลอดภัยต้องมาก่อนกับช่วงนี้

ช่วงป่วนสนามวันนี้จะขอพาคุณผู้ชม
ไปสัมผัสกับบรรยากาศกีฬาระดับชาติ
ที่มีผู้คนให้ความสนใจกันอย่างล้นหลาม

กีฬาสถานกันเลยทีเดียว

สถานที่ที่อัดแน่นไปด้วยผู้คนมากหน้าหลายตาแบบนี้

จึงต้องเคร่งคัดกันเป็นพิเศษ
ถ้าไม่มีบัตรก็บินเข้าสนามไม่ได้นะจ๊ะ
และนี่ก็คือโฉมหน้าของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยครับ

และจริงจังต่อทุกภารกิจ
คนดูกีฬาคงอุ่นใจตลอดการแข่งขันแน่นอนครับ
แต่เหนือฟ้ายังมีฟ้าครับคุณผู้ชม
ถึงพวกพี่จะมากความสามารถขนาดไหน
ก็ต้องยอมใจให้กับเจ้าหน้าที่นายนี้ เอา

โอ้คนนู้นก็ไม่ใช่คนนี้ก็ไม่ใช่
มะหมาสี่ขาตัวนี้นี่เอง

สุนัขขนดำมันคลับ import จากสหรัฐอเมริกา
ได้รับการฝึกฝนด้านการรักษาความปลอดภัยจากศูนย์ฝึกสุนัขตำรวจเคนาย
โอ้โหยังกระหลุดออกมาจากในหนังเลยทีเดียว
จากเธอจะมีสี่ขาที่ทำให้วิ่งเร็วกว่าพวกเราเราแล้ว
จมูกของเธอก็สามารถรับกลิ่นได้ดีกว่ามนุษย์ถึงล้านเท่าอีกด้วย
โอ้โหเก่งจริงๆเลยนะตัวแค่นี้
ชื่อฟิโอน่านะครับ เป็นสุนัขสืบหาค้นตรวจวัตถุระเบิดครับ เป็นหมาของอเมริกา
นะครับไม่ใช่หมาไทยหมาที่ฝึกจากเมืองนอกครับถ้ามีสิ่ง
วัตถุต้องสงสัยอะไรที่มัน มันฝังอยู่ใต้ดินหรือมันแอบข้าง
เพราะว่าสนามนี่มันกว้างใหญ่ต้องใช้ เค ไนน์ เยอะใช้ อี ยู ดี เยอะ
ว้าวสงสัยต้องมอบเหรียญกล้าหาร
ให้กับเจ้าหน้าที่ฟีโอน่าซะแล้ว
แต่เอ๊ะเหรียญกล้าหาญมันกินไม่ได้ปะโถ
งั้นขอเป็นอาหารเปียกสักสองป๋องแทนกันแล้วกันนะครับ

นอกจากเจ้าหน้าที่แล้วยังมีอีกหนึ่งเจ้าหน้าที่

เดี๋ยวหมามันสับสนไงหมาหมา

นอนหงายขึ้นเลย พี่ที่

มันจะเป็นแบบ มันเต้ มันจะนั่ง เมื่อกี้เมื่อกี้นั่งพูดว่าอะไรนะ ยืน

ก็จะดูกีฬาอย่างสนุกสนานมาก ขึ้น สบายใจ มากขึ้นครับ ผม ถูกต้องถูก ต้องครับผม เล่นกี

คือเขาจะปล่อยลงจากเนินเขา
เนินเขาสูงประมาณสองร้อยเมตร

ตามชีส อันนี้คือที่มันหวัดเสียวที่มันผัด

ใครวิ่งลงมาหยิบเก็บ ชีสได้ก่อน เวลาปล่อยตัวเนี่ยก็คือจำนวนคนเยอะๆ

มันก็มีแบบล้ม บ้าง กลิ้งบ้างอืมอืม อืมอืม

เรานะครับถ้าจะเป็นกีฬาประเภทนี้

ปีกปั้นเป็นก้อนนะครับแล้ว กลิ้งลง

วิ่ง ทันกะปิ ได้ ใครวิ่งตามทัน อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง อะไร
อันนี้เป็นแบบกีฬาสำหรับคุณสามี

คือปกติเราจะยืนรีดเตารีดแบบไม่ได้ไง
คุณอาจจะไปยืนอยู่ท้ายรถ

โต๊ะลองรีดและเสื้อไปรีดด้วย
นี่กีฬามันดูวิถานนะครับผม

ไม่รีดผ้าให้เสร็จภายในวันนี้ ตาย อืม ตาย
อันสุดท้าย นี่อย่างนี้เลย ฟรี อะไรจ๊ะ เออ
Running อันเนี้ยเนี่ยเขาเรียกว่า free running อืมโอ้ยอันนี้ดังอันนี้ดังอันนี้ดังกีฬา นี้ดังเลยเคยเห็นใน
พอดูยาวดูเป็นดูเป็นชิ้นมันดูน่ากลัว

มัน smooth นะ มันเหมือนเป็นกีฬาได้นะ
เขาต้องมี action ในการ เขาเรียกว่าเป็นภาพแบบ
ท่ามังกี้อะไรอย่างนี้ที่ผมเคยเห็นมานะ
ที่สำคัญผมว่าอยู่ที่การจัดระเบียบร่างกายมากกว่าเนอะ

คือมันหวัดเสียวเพราะว่าบางคนเขาก็ไปกระโดดแบบข้ามตึก

เป็นกีฬามีจัดการแข่งของแข่งขันกันเลย

เดี๋ยวเราจะเอานักกีฬาจริงมาโชว์นะพี่หอย
ผมบอกว่ากีฬาที่เราจะนำนักกีฬามาเนี่ย

ทำไมมาไม่ได้ รายการเราเล็กๆ

ผมนี่ส่งเทียบเชิญไป ครับ

เห็นไหม

อ๋อน้องเหรอ เดี๋ยวปรบมือต้อนรับ

อย่างเป็นทางการกันอีกครั้ง

นานแน่นอนเอ้าอย่าเพิ่งลุกไปไหนกันนะครับ

สำหรับ free running เราชอบไอเดียที่แบบว่า
เราข้ามกำแพงที่สูงมาก

อย่าเลยแค่ขึ้นฟุตบาทยังปีนอยู่เลย กวนกีฬา